สนับสนุนโดย ดูแลตัวเอง ดื่มดีไลท์ทุกวัน
เชนไดร้ท์กำจัดปลวก ยุง มด แมลงสาบ
อะไรกันบ้าง
คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการกับข้าวแม่นะครับ
ทปพิเศษวันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ สูตรเด็ดเคล็ดลับสุด
แซ่บกับข้าวแม่ซุปตาฮะเดี๋ยวเรา

อะไรกันบ้าง เราเริ่มจาก
บ้านของสาวซานิกับคุณแม่นะครับ
บ้านนี้เนี่ยเน้นอาหารเจเพื่อสุข
ภาพฮะกับเมนูต้มกะหล่ำปลีไส้เห็ดหอมนั่นเอง ส่วนผสมก็ขึ้นอยู่
ไม่มีอะไรเป็นของน้ำเห็ดหอมอ๋อให้มันมีเชื่อของน้ำเห็ดเข้ามาอยู่ที่นี่
ก็จะเอาอ่าน้ำเห็ดหอมแล้วก็ มาต้ม ใส่อ่า ข้าวโพด เผ็ด เดือดเดือดเลย
แล้วก็หัวไชเท้าเพื่อน้ำซุปมันจะได้หวาน
เราเอาเฉพาะแค่น้ำมัน เฉยๆใช่ไหม ครับแม่ ใช่ ค่ะเอาเอาแค่น้ำมัน
งั้น ข้าวโพดก็กินได้เลยนะ คะ เฉย ๆ ใช่
หัวไชเท้าเอาไว้ใช่ไหมคะ แม่ หัว ไชเท้าก็ไม่เอา
เอาไม่เอาอีก ค่ะไม่เอาไว้ เอา
ถ้าใครอยากกินก็ต้มลงไปเลยก็ได้
เอาละครับต่อไปจะ เป็นการทอดทอด เห็ดต่อไปก็
ทอดเห็ดเพื่อ ให้ได้ รสชาติของเห็ดให้มาก ขึ้นเข้าไปอีก ทอดเห็ดหอมค่ะ
ครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูใจเย็นนะ ต้องทำสบายๆ ต้องใช่ค่ะ ต้องต้อง
คือต้องมีเวลาค่อยทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชื่อไหมพี่เอกมันเป็นเมนูที่หนูกินตั้งแต่เด็ก
คือกินเหมือนไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้อะ

เพราะน้ำมันก็หมดพอดี เลยในนี้ ใช่ค่ะ ใช่อ๋ อมันแห้งหมดไปพอดีเลย
หมดพอดี อ่า ใส่ซีอิ๊ว แม่ต้องใส่อะไรเพิ่มคะ ใส่ ซอส

ตอนนี้แม่ผัดเสร็จรวมเบ็ดเสร็จแล้ว

ลงในหม้อน้ำซุปอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่เราจะต้มใช้เวลาต้มอีก

เดี๋ยวขอชิมเลยนะ

มาต่อกันที่กับข้าวจานโปรดของน้องก้าวจิรายุนะฮะ
ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบ ส่วนผสมก็ตามนี้เลย
มัน

อะค่ะ ปกติเราจะใช้ เป็นน้ำพริกกุ้งกุ้งเสียบแบบกุ้งแก้วอะค่ะอ๋อ
แม่มีเคล็ดลับในการเลือกกุ้งไหมฮะ

จะบอกว่าเวลาทอดไข่ก็ใส่น้ำมันนิดเดียว
เพราะน้ำมันรำข้าวนี่มันดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว

แล้วเวลาให้ก้าวทานต้องอย่างนี้นะคะ
ทีเดียวเลย แล้วไม่มีน้ำมันเลยจริงๆอะ โอ้เรียบร้อยเลย สวยงามด้วย ว้า
อันนี้จะผัดข้าวผัดกุ้งเลยทีเดียวจบเลยใช่ค่ะลงทีเดียวเลย
คือปกติแล้วถ้าเราถ้าถ้าเป็นกุ้งชิ้นเล็ก ถ้าไม่ใช่กุ้งชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ อ่าอ่า
ลงพร้อมข้าวเลยครับ อันนี้จะใส่กุ้ง ก่อนไหมครับ แต่ตอนนี้ใส่อะไรก่อนคะ
นี่ว่าจะใส่กุ้งลงไปรวนก่อนนิดนึงเพราะว่าไม่งั้น
กุ้งมันอาจจะสุกสุกยากกว่าอะไรอย่างงี้ อ่า ใช่ ใช่เพราะกุ้งมันทั้งตัว

ไม่ให้แฉะ ใช่ น้ำมันหอย
หอยอ่า ตอนไปกินที่ร้านนะคะข้าว ผัดอันเนี้ยเคยมันไปกินที่ร้านจะเป็นข้าวผัดพริกสดกุ้ง แต่ว่าพอเราเอามากลับกลับมาทำที่บ้านอะ ค่ะ
ก็คือก้อยแล้วใส่น้ำพริกกุ้งเสียบรสชาติมันจะเหมือนแบบ

อื้อหือน่ากินสุดๆเลยฮะสำหรับข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบ
เรามาต่อกันด้วยเมนูที่ตุ้ยเกียรติกมลโปรดปรานเป็นที่สุดๆเลยนะครับ
เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยต้องให้แม่ทำให้กินทุกวันเลย
นั่นก็คือเมนูไก่ก้อนนั่นเอง
ส่วนผสมก็มีดังนี้เลยครับท่าน

ไม่ใช่ค่ะแล้วเราหั่นอย่างนี้เพื่อความสับง่าย

นั่นใส่อะไรคะนี่อะไร น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรส น้ำมันหอยค่ะ ค่ะ น้ำส้มสายชู
แล้วนี่น้ำส้มสายชูนี่ใส่มันจะไม่เลี่ยนค่ะ
ทำไมต้องใส่แป้ง ข้าวเหนียวครับ เพื่อให้ มันเป็นก้อนจ้ะ
ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวพอปลาเราทอดแล้วมันแตก อ๋อ
เอาไปทอดเหรอแม่ ใส่ไข่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตุ้ยถ้าถ้าเธอถูกใจผู้หญิงคนไหนเธอต้องให้มาเรียนกับแม่เยอะมากเลยนะ เธอถูกใจแม่อยู่คนเดียว ใช่ครับ
เฮ้ย ห้ามก็ไม่ ลงตัวมาก เปรี้ยวนิดๆเขาไม่เลี่ยนจ
จริง ใช่ไหมถ้ามีน้ำส้มนิดนึงมันจะไม่เลี่ยนค่ะ
ต่อไปนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเมนูในตำนานนะครับ
ที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงรุ่นแม่อ้อยที่ทำให้น้องเพลงกับเมนูไก่อบกระทะครับ
ส่วนผสมก็ขึ้นอยู่นี่แล้วฮะ
เราจะต้องตำเกลือกับพริกไทย ก่อน เพื่อไปหมักมัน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

ค่ะ แค่นี้ละ ระหว่างคลุก ไปเลยกับทาเนี่ยมันไม่เหมือน ค่ะ

ไม่ไม่ต้องให้ถึงขนาดแบบว่าเลือด แห้งอะค่ะ เพราะเราอ๋อ อ๋อ

เพราะเราเอาแค่แบบว่าพอสุก
การอบแล้วถูกไหมคะ เรา รู้แล้ว จบจบ โอ้อันนี้มีทอดแล้ว

ครับท่านผู้ชมครับระหว่างพักไป สักพัก ค่ะ

แล้วเราก็จะเห็นว่าน้ำกับน้ำมันเนี่ย

อย่างเงี้ยเริ่มเติมได้แล้วนะ คะ เอาเติม เอาเติมเติมไหมไหม

คือน้ำมันจะเริ่มที่จะไม่

ตอนนี้เราจะเติมน้ำเป็นครั้งที่สามแล้ว

แล้วหนูจะวนเหมือนเดิมนะพี่นะ อืม

จริงอ้อยจะ อบ จริงอ้อยจะอบผักไปในนี้เลยอะ ที เดียวพร้อมกัน เร็วมากอ๋อ เหรอ มาต่อกันที่เมนู

คุณแม่ต้มยำไข่ส่วน
ผสมมีดังนี้ครับ ต้มยำมันมีสามรสคือเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็มีเผ็ดนิดหน่อย
เปรี้ยวหวานเผ็ด
แล้วก็หั่นเตรียมเครื่องเลยนะคะ หั่นหอมใหญ่
เติมน้ำมันไปนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะมัน เท่า ไหร่แค่ไหน

เคล็ดลับในการเจียวไข่ของแม่มีไหมครับ?

หมาย ถึงว่าเราเอาไข่มามาทานสองหยด

แม่ แม่ ตัดแม่ตัด อ๋อสับเลย สับเลยค่ะ

เดินนั้นเลยค่ะ

เอาละค่ะน้ำเดือดแล้วก็ใส่

ช้อน คุณครู โอเคเติมน้ำปลา
ติมน้ำปลา
ไปขั้นตอนต่อไปเราใส่พริกซอยนะคะ

อันนี้อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย จบแล้ว เสร็จแล้ว
ส่วนคู่นี้น้องเฟิร์นกับคุณแม่ที่ทำอาหารเก่งทั้งคู่เลยนะครับ
มาโชว์เสน่ห์ปลายจวักกับเมนูทอดมันปลากราย
ส่วนผสมก็มีดังนี้เลย
คุณแม่ขาเราเริ่มอะไรก่อนของเรา ปลา ปลาค่ะ ปลา

ฟอง กันแล้วก็ใส่พริกแกง อะแล้ว

มือได้ได้หนู ไหนๆก็ ไหนๆแล้วเดี๋ยว ล้าง ได้ ไหม มี มี ใส่พริกแกงในนี้ด้วยเหรอ

เดี๋ยวทำไม ทำไมเนื้อปลาเนี่ยต้องแช่ตู้เย็นก่อน ไม่ใช่
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาไป แช่ตู้เย็น เออ นั่นสิเนาะ เหนียว เออมันจะมันจะเหนียว แล้วมัน

อะใส่อะไรไปบ้าง น้ำตาล
น้ำตาลน้ำปลานิดนึง

อ่าดูดูของแม่เราดูของแม่ ของแม่น่ะ
บางๆเนี่ย บางๆจะสุกเร็ว
มาถึงคู่แม่ลูกซุปตาแคนดี้และแม่บานเย็นนะฮะนี่เขาก็จัดเมนูคู่ครัวป่นปลามาโชว์กันเลย ส่วนผสมก็ตามนี้ครับ
ผักชีใช้แม้กระทั่งรากเขาบอกหอมมาก อุ้ยหอมจริงด้วย รากเนี่ยทิ้งไม่ได้นะคะ แล้วปลาทูนี่ต้องทอดไหมครับ เอาถ้างั้นเรา ทอด เอาลงเลยแม่แม่
ทอดปลาทูก่อน ได้ยังแม่จ๋า เอาลง หม้ออ่าได้ได้เอาลงลง ลงลงลง
ไอ้นั่นต้องตำอีกเหรอ ตำตำ อ่าตำอีกแต่ตำอย่าละเอียดมาก
แต่ว่าไม่ได้เป็น คนทำสวยทำ เก่ง พี่เอปกติเขาต้องตำให้แหลก

มันเผ็ดไปแต่ ถ้าพริกสวนได้ค่ะ ต้องมี คน
พริกขี้หนูเล็กๆที่ หั่นทำน้ำจิ้ม ส่วนละ อ๋อ

พริกนี้มันก็แค่ให้หอมคือกลิ่นพริก

ยังไม่เลย ระหว่างนี้เราจะ ตำ ระหว่างนี้ เราจะโขกปลาทูไปด้วยนะคะ แม่เอาแหลกเลยเหรอคะ ป่นไงป่นเข้าใจ
ว่าป่นไหม เข้าใจค่ะเอาให้ป่นปี้เลยเหรอ ป่นมันต้องแหลกสิ เอานี่มาถึง

ทำเอง ตอนนี้ พริก หัวหอม เดี๋ยวผิดสูตร ตอน นี้แม่ใส่พริกแล้วก็ แล้วก็โขลกให้มาเข้ากันในครกเลยเหรอคะแม่คะ เออ กำลัง เป็นค่ะ เดี๋ยวผมช่วย ผมช่วย ใส่เยอะ ไหมคะแม่ใส่เยอะไหมคะหมดเลยนะแม่เนาะจะได้หอมหอม อ๋ออ๋ อ ต้องค่อยๆปรุงไปอย่างนี้หรอ ค่อยๆชิมได้ จะพอ อันนี้ก็คือถึงขั้นตอนพิเศษ

ผัดเพื่อให้เกิดความหอม นิดหนึ่งก็ใส่กระเทียมหน่อย อืมโอ้โห เรียกว่าขนเคล็ดลับกันมาเต็มครัวกันเลยทีเดียวนะฮะ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมความน่ารักความ
อบอุ่นของคู่แม่ลูกซุปตากันต่อนะครับ